คุณผู้ชมคะเราจะมาคุยเรื่องของสายการบินนกแอร์กันต่อค่ะ
เพราะว่าเราได้สายจากผู้บริหารเจ้าหน้าที่ของสายการบินนกแอร์นะคะ
เป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายการบินนกแอร์คุณพาธีสารสิน
อยู่ในสายกับเรานะคะคุณพาธีคะสวัสดีค่ะ

คุณพาธีคะเช้าวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
มีผู้โดยสารที่ตกค้างจากเมื่อวานมากน้อยแค่ไหน
และการดูแลผู้โดยสารเช้าวันนี้เป็นยังไงคะ
ก็สิ่งที่เราได้ทำนะครับเช้านี้ก็คือว่า
ช่วยจัดให้ผู้โดยสารของเราร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าไม่มีปัญหา
แล้วถ้ามีปัญหาเราก็จะ transfer ผู้โดยสารต่อนะครับ

เพื่อคุยถึงเรื่องเมื่อวานนี้แล้วก็แก้ปัญหาจาก
เมื่อวานนี้ด้วยเพื่อไม่ให้มันเกิดขึ้นอีกนะครับ
ขอให้พันธมิตรบินให้เราก่อนนะครับ
ค่ะ รายงานข่าวบอกว่าคาดว่าจะมีการยกเลิกเที่ยวบินอีก

เนี่ยครับเราตั้งใจครับอันนี้คือ plan แล้วนะครับ
Plan เพื่อเราออกมีพันธมิตรรองรับไว้หมดแล้ว
ก็คือยี่สิบสองเที่ยวบินตามรายงานข่าวเลยใช่ไหมคะ
อาจจะน้อยกว่านะครับเพราะตอนนี้เราก็มีบินบ้างนะฮะ
ตอนนี้เช้านี้นะครับสำหรับเช้านี้มันถึงจะเป็นแบบนั้นนะครับ
ค่ะ ให้ข้อมูลกับผู้โดยสารเรียบร้อยแล้วไหมคะ

ผู้ผู้โดยสารไม่จะไม่มีปัญหาตรงจุดนี้เลยครับ
ค่ะเช้าวันนี้ก็คือไม่มีผู้โดยสารร้องเรียน
หรือมีปัญหาอะไรกับสายการบินนกแอร์เลยใช่ไหมคะ?
ก็ไม่ควรจะมีนะครับถ้ามีก็ตกค้างนิดหน่อยเราก็จะแก้ได้
อันนี้คือเท่ากับปัญหาปกติแล้วครับตอนนี้
ค่ะ แล้วจะมีการพูดคุยกับนักบิน ที่ประท้วงเมื่อวานนี้ อืม

ขายกันเองนะฮะ เรา กำลังจะ เช้านี้ ค่ะแต่คุณ พาทีก็ ใช้คำว่า ทุบหม้อข้าวตัวเอง

เพราะว่าไม่เข้าใจถึงวิธีการดูแลนะครับ
แล้วก็ไม่มีความรับผิดชอบเพราะฉะนั้นเองเนี่ยผมก็ถือว่าทุบหม้อข้าวครับ
เพราะว่าเขาจงใจที่ทำให้เกิดแบบนี้ในวันอาทิตย์
เพราะว่าเป็นวันที่ทุกคนเดินทางมากสุดเป็นพีคนะครับ
และเขาจงใจให้เกิดปัญหานี้นะครับ
อืม เพราะฉะนั้นเองผมถือว่าพวกนี้เป็นพวกที่ทำลายบริษัทและชื่อเสียงบริษัท

คุณพาธิคะเมื่อสักครู่มีรายงานจากผู้สื่อข่าวนะ
ว่ามีเที่ยวบินที่จะเดินทางไปสุราธานี
เช็คอินหกโมงมีผู้โดยสารเช็คอินไม่ได้
อันนี้ได้รับแจ้งแล้วหรือยังคะ
ทราบทราบหมดแล้วครับตอนนี้ปัญหาเราก็แก้กันอยู่ครับ
นี่ครับคือคือตอนนี้มันเป็นปัญหาปกติที่เรากำลังแก้ไขกันอยู่นะครับ

มีรายงานข่าวบอกว่าจะมีนักบินของสายการบินนกแอร์ลาออกกันเยอะเลย
ดีครับก็พวกนั้นครับคือพวกที่เราต้องการให้ไปอยู่แล้ว
คือผู้ที่ออกมาประท้วง หรือมีเพิ่มเติมจากที่ประท้วงด้วยไหมคะ

ค่ะ ก็คือคาดว่าคนที่ออกมาประท้วงนักบินที่ประท้วงเนี่ย
กลุ่มนี้จะลาออกจะลาออกหรือหรือให้ออกคะก็

คือแบบนี้ก็ไม่มีใครรับหรอกครับ
เพราะว่าทุกคนก็ทราบดีถึงพฤติกรรมแบบนี้
ทำแบบนี้ก็ให้ลาออกไปเลยนะครับผม

เพราะจริงๆแล้วเราก็มีเตรียมพร้อมนักบินเข้ามาเพิ่มเยอะอะครับ นะฮะ ตอนนี้ อืม ค่ะ

ถ้าพวกนี้ไม่ได้มาตรฐานอยู่แล้วเราก็ไม่อยากให้อยู่อยู่ดี
คุณพาธีอธิบายหน่อยค่ะว่านักบินกลุ่มนี้ที่ไม่ผ่านมาตรฐานคือยังไงคะ โอเคครับ
ในช่วงเวลา สามสี่ เดือนที่ผ่านมา
เพราะแต่ละคนเนี่ยนักบินที่เราบอกว่าเป็นไม่ใช่นักบินธรรมดาเป็น management นักบินเนี่ย
เป็นพวกที่เขาจะต้องทำหน้าที่เกินแค่ขับเครื่องบิน
เพราะฉะนั้นเองเนี่ยในอาทิตย์ที่ผ่านมาเรา
ในด้านของเชิงของคนที่ไม่สามารถทำได้หรือเราเห็นแล้วว่าเขาไม่ได้ทำ
พอมีปัญหาปุ๊บแล้วเนี่ยก็ทำอย่างที่ทำอยู่ก็จากที่เมื่อวานเกิดขึ้นนะครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยเราก็ไม่ได้บอกว่าเราก็จะไล่เขาออกตอนนั้นนะครับ
แต่ว่าถ้าทำแบบนี้ก็แบบนี้ก็ไม่ต้องอยู่บริษัทก็ได้
ถ้าถ้าเมื่อกี้มีรายงานรายงานข่าวมาบอกว่าจะนักบินจะลาออกพรุ่งนี้ก็ถือว่า
คุณพาธีได้คุยกับนักบินกลุ่มนี้ที่ออกมาประท้วงหรือยัง
ไม่ได้คุยครับพูดจริงนะครับผมถึงบอกว่าเราทุกอย่างเป็นสันนิษฐานหมดนะครับ

เหตุการณ์ความวุ่นวายที่เกิดขึ้นของสายการบินนกแอร์เนี่ย
ไม่กระทบครับไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวกับตรงนั้นครับ
เพราะว่าจำได้เมื่อปีที่แล้วก็มีปัญหาเรื่องของระบบคอมพิวเตอร์
คือผมบอกได้เลยนะครับว่าสายการบินแต่ละอันในโลกนี้นะฮะเจอปัญหาใกล้เคียงกันหลายหนนะครับ
สายการบินอื่นพันธมิตรของเราก็ปีที่แล้วก็มีเหมือนกันนะครับเพียงแต่ไม่ได้ออกข่าวอะไรกันอย่างนี้นะครับ ค่ะ
มันเป็นกลุ่มนักบินไม่กี่คนนะครับที่พูดถึง นะครับเพราะฉะนั้นเองในภาพ overall ของนกแอร์ผมก็คิดว่าไม่ได้เสียหายค่ะค่ะ
แต่ดีขึ้นด้วยซ้ำไป เพราะว่าเรากำลังยกระดับของเราให้เท่ากับยุโรปนะครับ
คุณพาธิคะช่วงประมาณกลางถึงปลายเดือนมีนาคมจะมีการออดิตครั้งใหญ่ถูกไหมคะ

แล้วมีมาตรการในการป้องกันว่าเหตุการณ์แบบนี้อาจจะเกิดซ้ำรอยไหมคะ
ไม่ควรสิครับเราคือในด้านของนี่คือสิ่งที่เราเตรียมพร้อมสำหรับวันนั้นนะครับ

เช้าวันนี้ขั้นตอนการดำเนินงานของสายการบินนกแอร์เกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อวาน หนึ่ง สอง สาม สี่ ทำอะไรบ้างคะคุณพาทีคะ
ข้อที่หนึ่งก่อนนะครับ ข้อที่หนึ่งก่อน เริ่มต้นก่อนว่าเราไม่ต้องการให้เรื่องนี้เกิดขึ้นวันเช้านี้นะครับ

เราขอให้เขาบอกช่วยมาช่วยก่อนตรงนี้ว่า
เช้านี้ขอให้เอาเราสามารถ
เพื่อภายในแปดโมงเช้านี้
ที่สนามบินของเราเองกับนักบินของเรา
แล้วก็เราน่าจะคิดแก้ปัญหาได้ได้จุดนี้ได้หมดเลย
แล้วก็หน้างานของเราเองก็เตรียมรองรับ
ตกเหนือนะครับถ้าเจอปัญหาเราก็จะหาแก้ปัญหาให้

ตามหลักเกณฑ์แล้วสิ่งที่สามารถ
ดำเนินการกับนักบินที่ออกมาประท้วง
เมื่อวานนี้ได้คืออะไรบ้างคะบทลงโทษที่สามารถ

ก็บางคนก็ถูกให้ออกนะครับ
ค่ะ ออกสถานเดียวเลยไหมคะ?
ต้องออก สถานเดียวเลยไหมคะ ก็มีอันนี้ผมผมขอไม่พูดนะครับ
ค่ะ เข้าใจค่ะ ค่ะ เอาละค่ะ ขออนุญาตสอบถามเพียงเท่านี้ ขอบคุณคุณพาทีมากเลย ค่ะ ค่ะ คุณพาทีสารสินนะคะ ประธานเจ้าหน้าที่ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับสวัสดี
บริหารสายการบินนกแอร์นะคะ